คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ

ที่ตัดสินอนาคตครอบครัวของลุงโลศ

จะได้รับทุนต่อชีวิตไปเท่าไหร่

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญสุดพิเศษให้ทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

เพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
และกุญแจแต่ละดอกนะครับคุณผู้ชมครับ
มีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีนะครับ

จะมีเงินโบนัสหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

แต่จะได้มากหรือได้น้อยขึ้นอยู่กับครอบครัวเราเช่นกัน
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับ
จากเรื่องบ้านของเราครับ

ก็กลายมาเป็นอำมพลึกอมภาษณ์ตอนอายุใกล้จะหกสิบแล้ว
ลุงเคยเครียดมาก
ไม่อยากจะมีชีวิตต่อไปแล้ว
แต่ลุงได้ความรักจากเมียของลุง
ความรักจากลูกของลุง
แล้วก็ความรักจากหลานของลุง
ทำให้ลุงมีกำลังใจอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สัตว์ชนิดใดอยู่ในบอลลูน

นี้นะครับก็คือห้าพันบาทนะฮะ
จะมีผลกับหนึ่งล้านบาทเพราะฉะนั้นผิด
ไม่ได้นะฮะ
สัตว์ที่อยู่ในบรรลูนนี้นะครับก็คือ
ยีลาฟลิงแล้วก็ช้างนะฮะ
ครอบครัวลุงโลศจากปฐุมธานีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท

ถ้าตอบถูกก็จะได้กุญแจเพิ่มไปด้วยนะครับ
เอาละฮะหนึ่งข้อผ่านไปแล้วเป็นกำลังใจให้
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องวงแคสครับ
เวลานโรธเรียกก็จะคอยวิ่งไปดู
น้าจะเอาอะไรต้องการอะไรอะไรอย่างนี้

ก็จะคอยไปช่วยดูนโรดตอนที่นาเล็กไม่อยู่ไปขายของ
ถ้านาโรธจะเรียกใช้หนูคือเขาจะใช้ไม้ขอที่ลางไม้สังกษี

ตัวเลือกใดคือชื่อเดิมของวงแคส

ตัวเลือกที่หนึ่งนั่นเองก็คือ

ตอนนี้นะครับครอบครัวของลุงโลศจากปฐุมธานีนะครับ

บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ก็คือเรื่องอาหารเสียบไม้ครับ
พอลุงล้มป่วยเป็นอำมพลึก

เงินทองที่เก็บไว้ก็เอาออกมา

มาช่วยทำของขายตอนเช้า

สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
นำอาหารมาเสียบไม้อย่างละแปด
ไม้รวมทั้งสิ้นสามสิบสองไม้ภายในเวลาสามนาที
มาลุ้นกันว่าป้าเล็กทำได้หรือไม่ได้ครับ

เวลาเราให้ไว้สามนาที
ทั้งสองคนนะฮะใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีสิบสามวินาที
เอาล่ะป้าเล็กครับตอนนี้ครอบครัวของลุงโลศจากปฐุมธานีนะครับ
รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และรับกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

ผมจะเฉลยข้อสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมจากเรื่องกบสุวนันครับ
พอเลิกงานมาหนูก็จะมาคอยถามพ่อว่ากินข้าวหรือยัง
กางมุ้งไหมจะนอนหรือยัง
ก็จะคอยบอกแกว่าเอออย่าคิดมากนะ
ต้องเดินได้พ่อต้องคิดถึงหลานไว้
เพราะพ่อเป็นคนรักลูกหนูมาก
ตอนนี้พ่อยังแข็งแรงพ่อก็จะคอยช่วยเหลือแทบทุกอย่างค่ะ
คอยเป็นรับไปส่งลูกของหนู
หลังจากพ่อล้มป่วยฐานะทางบ้านก็แย่ลง
หนูก็พยายามที่จะทำงานให้มากขึ้น

ตัวเลือกใดไม่ใช่ภาพยนตร์ที่กบสุวนันแสดงนำ
ขอตอบข้อที่สามไม้ทีพู่กันแอนโซยตี

ข้อนี้ก็คือหนึ่งแสนบาทนะครับ

ตัวเลือกที่สองนั่นเองคือเรื่องปฐมมัธยมเปรี้ยวอมหวานไม่ใช่ภาพยนตร์ที่กบสุวนันแสดงนำครับ
เอาล่ะตอนนี้นะฮะครอบครัวของลุงโลศนะครับจากปฐุมธานีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ยังมีโบนัสหลังตู้รออยู่
อธิษฐานให้ดีตอนนี้ครอบครัวของเรานะครับลุงโลศมีสิทธิ์เลือกกุญแจสองดอกด้วยกัน
เพราะฉะนั้นกุญแจต่อชีวิตดอกที่หนึ่งเลือกใครขึ้นมาครับ

กุญแจดอกที่สองครับม่อนจะมาคนเดียวหรือสมาชิกในบ้านก็ได้นะครับ

เชิญประจำที่ครับให้ขอให้ได้ดั่งใจที่ปรารถนานะครับ
กุญแจดอกที่หนึ่งม่อนจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

อีกหนึ่งดอกมนต์จะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
ได้ครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยสองดอกนะฮะ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

เร็วเร็ว

ไม่ออกเปลี่ยนตู้เลยครับ

แล้วหนึ่งดอกไปครับพี่บอลไปเร็วลูก
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ไม่ออกเปลี่ยนตู้ครับ ไม่ออก

ตู้ครับ ออกแล้วครับ

หลังตู้โบนัสนี้จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับ
ผมจะเริ่มไขจากตู้ที่สามก่อนนะฮะ
ครอบครัวของลุงโลดจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
ห้าพันบาทครับ

ดูสิว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไ
ห้าพัน

เรามาดูตู้โบนัสที่เหลือกัน
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอยู่ในตู้นี้นะฮะตู้ที่
หนึ่งหมื่นบาทอยู่นี่นี่เองนะฮะ
วันนี้นะฮะครอบครัวของลุงโลศจากปฐุมธานีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่สองหมื่นบาท
จ๋าพวกเราทั้งหมดทุกคนเป็นกำลังใจให้ป้าและลุงนะ
คุณผู้ชมครับฟ้าหลังฝนมักจะสดใสเสมอ
ในเมื่อเราลิขิตชีวิต ให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการไม่ได้
แต่เราลิขิตชีวิตหลังวิกฤตได้
หากเรายังมีกำลังใจและไม่ยอมแพ้
และขอฝากให้คุณผู้ชมช่วยดูแลครอบครัวของลุงโลศ
ซึ่งทุกคนในครอบครัวก็สู้กันไม่ถอย

ผมขออนุญาตฝากเอาไว้และขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ
หวังว่าน้ำใจของคุณผู้ชมคงไม่เหือดแห้งหายไปจากจอทีวี
แล้วก็แฟนรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณครอบครัวมากครับขอบคุณครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

เราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวลุงโลศกันนะครับว่า
เขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้อย่างไร
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิต
โดยเครื่องดื่มกระทิงแดง ตอนลุงป่วยป้ามืดไปแปดด้านเลย
ความรักของป้าคือพลังบวกที่ทำให้ป้าเดินต่อได้ทุกวันนี้
ป้าโชคร้ายที่ลุงป่วยแต่ป้าก็ยังโชคดีที่มีลูกหลานผัดกันมา

ทุกวันนี้ลุงก็ได้กำลังใจจากครอบครัว
ถ้าเรามองบวก เราไม่ยอมแพ้ชีวิตเราจะดีขึ้น
ป้าดีใจที่ได้มาร่วมรายการเกมต่อชีวิตที่ได้พลังใจ จากคุณชัยยาทีมงานและท่านผู้ชม
แค่นี้ป้าก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อแล้วค่ะ
ป้าคิดว่าป้าเจอวิกฤตหนักไม่แพ้กับครอบครัวอื่น
ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว ที่เจอเหตุการณ์ร้าย
ให้ทุกคนมองบวก บวกพลังใจให้ไปต่อ
รับรองว่าชีวิตจะต้องเดินต่อไปได้

ตอนป้าลงทุนใหม่ป้าก็ไปกู้เงินนอกระบบมา
บางวันขายของก็ไม่ได้ต้องไปกู้เพิ่มมาใหม่
เขาก็มาทวงทุกวันแต่ป้าก็บอกว่ายังไม่มีหรอก
โหมันบีบเหลือเกินแล้วทุกวันนี้
ไม่มีจะจ่ายเขาแล้วก็ไม่มีจะใช้จะจ่ายกิน
ตักไอศครีมพร้อมราดท็อปปิ้งภายในเวลาสามนาที
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

บ